เราปิดท้ายกันที่เรื่องราวที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจกันหน่อย เด็กนักเรียนม ห้า ที่ตรังเขาช่วย
เพื่อนนักเรียนร่วมชั้นและอาจารย์ที่ปรึกษา
คนเดินทางไปที่บ้านของนางสาวเมธาวดีชูเล็ก

ซ้ายมือนี่นะฮะอยู่กับคุณปู่คุณย่าวัยชรา
อาจารย์กับเพื่อนร่วมชั้นก็รู้ว่าน้องพลอยมีความเป็นอยู่ยากลำบาก
พ่อแม่ก็แยกทางกันสภาพบ้านก็ซุดโทรมพังหลังคารั่ว
แล้วก็ไม่มีห้องนอนเป็นของตนเองด้วยน้องก็เป็นโตเป็นสาวแล้วล่ะ
พลอยเองก็โตมาเป็นสาวอาจารย์เองเพื่อนเองก็รู้สึกเป็นห่วง
ก็เลยปรึกษากันโรงเรียนเองก็เลยช่วยกันหาเงินระดมทุนกันช่วยเหลือน้องพลอยครับ
วันนี้อาจารย์กับเพื่อนลงมือลงแรงกันร่วมกันช่วยก่อสร้างห้องนอนให้กับน้องพลอย
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ
แต่ปัญหาอีกอย่างก็คือว่าหลังคาบ้านเนี่ยมันชำรุดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยากจะซ่อมแซมได้
อาจารย์กับเพื่อนก็เลยคิดจะพยายามช่วยซ่อมแซมให้เป็นผลสำเร็จนะครับ ประสบปัญหาอีกว่าหลังคามันผุนะครับหลังคามันผุทีนี้ก็โรงงานมัน ก็จะหยุดไม่ได้นะครับมีห้องนอนสบายแต่ว่าถ้า นอนนอนหลังคาร่วงลงมานะครับก็คิดว่าจะทำต่อนะครับน้องก็อยู่กับ
ย่าก็แก่มากแล้วนะครับปู่ของเขานั่งอยู่ก็เดินไม่ค่อยสะดวกนะครับเดินไม่ค่อยย่าก็แก่มากแล้ว ด้านนายธนวัฒน์ส่งเสริมเพื่อนร่วมชั้นบอกว่าดีใจและภูมิใจครับ
ทำให้เพื่อนมีความสุขและคิดว่าเพื่อนจะต้องไม่ทิ้งกันครับ
โอ้โหซึ้งใจจังเลยนะฮะน้องพลอยก็บอกว่าดีใจเป็นอย่างมากที่มีห้องนอนแล้ว
ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องราวนี้เกิดขึ้นทางโรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษ
มูลนิธิจังหวัดตรังก็มีการจัดโครงการคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติส่งรักแลกความสุข
ให้นักเรียนทุกระดับชั้นคิดโครงการคุณธรรมขึ้นมาครับ
โดยโครงการดังกล่าวทางโรงเรียนมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน
แต่มีความอยู่ที่ยากลำบากนะครับซึ่งโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำขึ้นมานะฮะ
โอ้โหชมแล้วแบบมีความสุขแทนน้องพลอยจังเลยนะฮะ